เชิญท่านอมรัตน์ครับ ท่านประธานสภาที่เคารพ
ดิฉันอมรัตน์โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะในการอภิปรายทั่วไป
ตามมาตราหนึ่งห้าสองในวันนี้นะคะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากการ
บริหารงานผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เป็นวิกฤตที่ตั้ง
ขึ้นอยู่ลำพังแต่มีอีกวิกฤตหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นและดำเนินมา
คู่กันกับวิกฤตเศรษฐกิจด้วยค่ะนั่นคือวิกฤตการเมือง
ถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้นะคะก็เป็นการยากมากหรือถึงกับเป็นไปไม่ได้เลย
ที่เราจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจฟื้นคืนกลับมาให้พี่น้องประชาชนคนไทย
สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งค่ะดิฉันจะพูดถึงในเรื่องของวิกฤตทางการเมือง
ซึ่งจะขอแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ คือส่วนแรกคือวิกฤตการเมืองในส่วนของวิกฤตผู้นำและวิกฤตระบบการเมือง
รวมทั้งวิกฤตนิติรัฐค่ะ เริ่มที่วิกฤตการเมืองวิกฤตของผู้นำก่อนนะคะ
ถึงนาทีนี้คงไม่ต้องพูดกันแล้วนะคะว่าการที่กองทัพส่งแม่ทัพนายกองมายึดอำนาจ
สามารถยึดอำนาจไปได้ก็จริงแต่ไม่สามารถบริหารประเทศได้ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะกองทัพไทยยังตกเป็นเครื่องมือของเครือข่ายในทุนใหญ่
และฝ่ายจารีตนิยมขวาจัด ทำการแบ่งปันอำนาจและผลประโยชน์กันอย่างลงตัว
ราวกับฝาแฝดอินจันทร์ค่ะ
มีความสุขสบายอยู่บนหลัง
ของประชาชนกินอยู่สบายบนกองภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
ท่านประธานค่ะระบบการเมือง หลังจากการรัฐประหารสองครั้งล่าสุดที่ผ่านมา
คือการรัฐประหารในปีสี่เก้าแล้วก็ปีห้าเจ็ดได้สร้างระบอบการเมืองแบบใหม่
ที่ยังไม่มีชื่อค่ะ ดิฉันจะขอเรียกชื่อย่อไปก่อน
ว่าเป็นระบอบการเมืองประชาธิปไตยจอมปลอมค่ะ
การรัฐประหารเข้ามาบิดเบือนทำลายระบอบประชาธิปไตย
และสร้างระบอบการเมืองใหม่ขึ้นมาระบอบหนึ่ง
ที่อนุญาตให้พวกเราเข้าคูหาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งได้เป็นครั้งเป็นคราวค่ะ
แต่อำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ในมือของพี่น้องประชาชน
อำนาจสูงสุดที่คอยควบคุมประเทศนี้ไว้
อยู่ในมือของเครือข่ายในทุน
อยู่ในมือของฝ่ายขวาจารีตตลอดมา
การที่จะนำระบบการเมืองกลับเข้ามาอยู่ใน เส้นทางของประชาธิปไตย

คือเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่างรัฐมนูลฉบับประชาชน
เพื่อนำมาใช้แทนร่างของคอสชที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
อีกวิกฤตหนึ่งที่ดิฉันจะขอพูดถึงก็คือวิกฤตนิติรัฐ
ที่เกิดจากการทำนิติสงครามกับประชาชน
เกิดจากความลุแก่อำนาจย่ามใจของคณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจ
ใช้กฎหมายมาปราบปรามประชาชน
แทนการใช้กำลังอาวุธแบบเดิม
เปลี่ยนมาใช้กฎหมายในการแจกคดีความให้กับประชาชน
ปราบปรามประชาชนในนามของกฎหมาย
จนกระทั่งเกิดวิกฤตศรัทธาสูงต่อสถาบันการเมืองต่าง
โดยเฉพาะสถาบันตุลาการอย่างชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติศาสตร์
ก็ทำไมถึงจะทำนิติสงครามไม่ได้โดยง่ายคะท่านประธาน
ก็ในเมื่อคสช เข้ามาสู่อำนาจได้จากการปูทางของระบบตุลาการพิวัตร
เมื่อคสชเข้ามาแล้วแต่งตั้งสนช.
สนชไปแต่งตั้งองค์กรอิสระ

ซึ่งตอนหลังผสมโรงด้วยอีกสองร้อยห้าสิบสวมาช่วยกัน

เกิดการ โยกย้ายยึดกลุ่มระบบราชการ
ข้าราชการคนไหนเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนไม่เห็นด้วย
ก็ไม่อาจจะแข็งขืนต้านทานได้เพราะว่ากลัว

หลังจากนั้นค่ะเมื่อยึดองค์กรอิสระได้

อาศัยว่ามีสื่อที่ควบคุมได้อยู่ในมือ
ทำการสะกดจิตสังคมขึ้นมา
ด้วยการพาดหัวข่าวให้คนไม่ได้สนใจในรายละเอียดของกฎหมาย
หลังจากนั้นจะมีกระบวนการทำให้ความขัดแย้งทางการเมือง

และหลังจากนั้นคดีความก็ขึ้นสู่เงื้อมือของศาล
ศาลที่ความเชื่อของสังคมเข้าใจว่ามีความเป็นกลาง
มีความเป็นอิสระและเรื่องเมื่อขึ้นสู่ศาลแล้วถือเป็นอันสิ้นสุด
แต่สารรัฐธรรมนูญไทยเป็นแบบนั้นหรือไม่คะท่านประธาน
ท่านประธานค่ะกฎหมายความมั่นคงถูกรัฐบาลเผด็จการอำนาจนิยม
เอามาใช้จัดการกับคดีความทางการเมืองอย่างไม่ละอาย
เพื่อกันแกล้ง บีบคั้น ทารุณ หวังให้กลัว หวังให้เข็ด
หวังว่าจะไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจของตัวเองอีก
หากใครไม่สยบยอม ก็บังคับทรมานด้วยการเอาตัวเข้าไปขังไว้ในเรือนจำ
ทั้งทั้งที่ยังไม่มีคำพิพากษาทั้งทั้งที่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ทั้งที่ยังไม่มีการแม้กระทั่งจะสื่อพยานนัดแรกด้วยซ้ำ
ไม่อนุญาตให้ได้รับสิทธิ์ประกันตัวทรมานอยู่ในนั้น
ต่อเมื่อมีกระแสสังคมจากทั้งภายในและเวทีโลกกดดันมากเข้ามากเข้า
ซึ่งเป็นโซ่ตรวนในยุคสมัยนี้
และด้วยเงื่อนไขการประกันตัว ที่บีบบังคับทารุณ
ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขังให้อยู่ในบ้าน
ไม่สามารถจะออกไปทำกิจกรรมหรือเดินทางได้
ท่านประธานทราบไหมคะตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว
จนกระทั่งถึงต้นปีนี้คือในเดือนมกรา
มีประชาชนแล้วก็เยาวชนถูกดำเนินคดีความไปแล้ว
อย่างน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายจาก หนึ่งพันเก้า คดี
นี่เป็นเพียงจำนวนขั้นต่ำที่รวบรวมโดยศูนย์ทนายความ

แบ่งเป็นคดีอาญาตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคดี
คดีความมั่นคงมาตราหนึ่งร้อยสิบหกมากถึงหนึ่งร้อยสิบหกคดี
เป็นคดีพรกรฉุกเฉินที่อ้างว่าเอาไว้ใช้กับ
ควบคุมโรคระบาดโควิดแต่เอามาใช้กับผู้ชุมนุม
มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คดี
นอกนั้นไม่รวมถึงพรบชุมนุมพรบคอมพิวเตอร์
ข้อหาละเมิดศาลหรือแม้แต่พรบทำความสะอาด
ก็เอามาใช้กับประชาชนอย่างไม่ละอาย
ท่านประธานคะน่าเศร้าที่ชนชั้นนำไทย
ยึดติดอยู่ในกรอบความคิดแบบเดิมที่คับแคบเอาแต่หวาดกลัว
ว่าสังคมจารีตไทยแบบที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นและคุ้นเคย
กำลังจะถูกบ่อนซ้อทำลาย
ไม่ยอมเข้าใจว่าระบอบประชาธิปไตย
เป็นระบอบที่ถูกออกแบบเพื่อรองรับความเชื่อความฝันที่หลากหลาย
และมีพื้นที่ให้ทุกคนที่แตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้
ท่านประธานค่ะนี่คือยุคมืดอย่างแท้จริง
ยุคที่กฎหมายไม่เป็นกฎหมายยุคที่ศาลไม่เป็นศาล
และองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระค่ะ
รวมทั้งเป็นยุคที่เกิดคดีความทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในประวัติการ
ต่อจากยุคสงครามเย็นเป็นต้นมา
การใช้นิติสงครามกดหัวประชาชนให้เกิดความหวาดกลัว
อาจจะช่วยต่ออายุรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไปได้อีกเพียงเล็กน้อยค่ะท่านประธาน
แต่สิ่งที่ได้หลังจากนั้นไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้แก้ปัญหาใดได้เลย
นอกจากจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รอวันปะทุ
หากไม่รีบแก้ไขไม่รีบถอนฟืนออกจากกองไฟ
สุดท้ายสถาบันหลักของชาติไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐสภาศาลและทุกสถาบัน
ของประเทศนี้ก็จะพังกันไปหมด
ท่านประธานค่ะการทำนิติสงครามกับประชาชน

เราจะต้องหันกลับมาตั้งหลักกันใหม่
ช่วยกันผลักดันการปฏิรูประบบกฎหมาย

และปฏิรูป สถาบันตุลาการให้สำเร็จค่ะ
หยุดการดำเนินคดีการเมืองเพิ่ม
และสำหรับคดีการเมืองที่ดำเนินไปแล้ว

โดยกลับมาใช้วิถีทางแนวทาง
กลไกของระบอบประชาธิปไตย

เพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้ง
ซึ่งจะเป็นประตูบานแรก

ที่จะทำสิ่งทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี้ได้
สิ่งนั้นก็คือการพิจารณานิรโทษกรรม
คดีการเมืองทั้งหมดค่ะ
เวลาที่แม่ทัพนายพลก่อการกบฏ

เปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยอำนาจ
นอกวิถีทางประชาธิปไตย
ซึ่งจัดเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดแล้ว

แต่พวกเขาก็ยังนิรโทษตัวเองได้ตลอดมา
แล้วประชาชนมือเปล่าที่ถูกกฎหมายความมั่นคงกดขี่บีทา
เพียงแค่ออกมาใช้เสรีภาพในการชุมนุมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

ทำไมพวกเราถึงจะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนพวกนั้นไม่ได้
ทำไมถึงจะนิรโทษกรรมให้กับอนาคตของชาติบ้างไม่ได้
ในเมื่อความหนักเบาของความผิดเทียบกันไม่ได้เลย
ท่านประธานค่ะการนิรโทษกรรมคดีการเมือง
เพื่อสมานรอยร้าวในสังคมไทย
เคยเกิดขึ้นมาหลายหนหลายครั้งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
แต่เนื่องจากเวลาที่จำกัดดิฉันจะขอยกตัวอย่าง
ครั้งออกมาเป็นทั้งพระราชกำหนดออกมาเป็นทั้งพระราชบัญญัติ
คือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในปี สองพันสี่

ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในสมัยรัฐบาล ในควงอภัยวงศ์
ขณะนั้นมีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
มีการออกพรกรนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มที่ทำความผิดฐานกบฏ
และก่อจราจนเพื่อปล่อยตัวบรรดานักโทษการเมือง
ที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนิยมเจ้าในสมัยนั้น
ซึ่งบุคคลสำคัญมากคนหนึ่งที่ได้รับการนิรโทษกรรมในครั้งนั้น
ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร
ซึ่งต่อมาท่านได้กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะมีการออกพรบนิรโทษกรรม
ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม
ออกให้ในโอกาสที่ครบรอบยี่สิบห้าทศวรรษ ออกให้ในโอกาสครบรอบยี่สิบห้าพุทธพุทธศตวรรษ

นักโทษการเมืองที่จะถูกจับกุมตัวด้วยข้อหากบฏ
หนึ่งในนั้นคือที่ได้รับปล่อยตัวมา

หนึ่งในนั้นคือคุณกุหลาบสายประดิษฐ์
หรือที่เรารู้จักในนามปากกาศรีบุรพา
นักเขียนที่พวกเรารู้จักกันดีค่ะท่านประธาน
อีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีร่วมสมัยกับท่านประธาน
คือการนิรโทษกรรมในปี สองพัน
ในสมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์

ภายหลังการล้อมปราบที่ป่าเถื่อน
เช้าวันที่หกตุลาหนึ่งเก้าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มีคนถูกจับกลุ่มตัวนับพันคน
และหลายคนในนั้นถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาร้ายแรงหลายมาตรา
เป็นข้อหาความผิดเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์
พระราชินีและรัชทายาท
รวมทั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
และมาตราเกี่ยวกับความมั่นคงภายในและภายนอกราชอาณาจักร

เวทีพิจารณาในชั้นศาลได้กลายเป็นเวทีเปิดโปงความโหดร้ายของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำกับนักศึกษาประชาชน
และในเวทีเดียวกันก็ได้เป็นเวทีที่ยืนยันความบริสุทธิ์ของนักศึกษาและประชาชนในเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เกิดผลกระทบกับรัฐบาลที่เข้ามามีอำนาจภายหลังเหตุการณ์ตุลาหนึ่งเก้า
รัฐบาลเกรียงศักดิ์ชมนันท์จึงได้ออกพรบนิรโทษกรรมให้กับจำเลยในคดีหกตุลาคม หกตุลา
ให้ปล่อยตัวจำเลยในคดีหกตุลาทุกคนทันที
ท่านประธานค่ะ นี่คือตัวอย่างของการเปิดประตูบานแรก
เพื่อคลี่คลายความขัดแย้งในสังคมการเมืองซึ่งเคยทำมาแล้วหลายครั้งในอดีต
สุดท้ายก่อนที่จะจบการอภิปรายดิฉันอยากจะขอเล่าประสบการณ์ของไต้หวันค่ะ
สมัยที่ไต้หวันยังมีระดับพัฒนาการทางเศรษฐกิจใกล้เคียงกับประเทศไทย
เพื่อเป็นข้อคิดบางประการให้กับสภาแห่งนี้ดิฉันคิดว่าบทเรียนจากไต้หวันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา
ครั้งหนึ่งไต้หวันเคยมีปัญหาทางการเมืองคล้ายกับประเทศไทย
คืออยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการอำนาจนิยมเหมือนกัน มีการหมายหัวขึ้นบัญชีดำ
คนประชาชนคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่ออกมาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลง
จนทำให้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถพากันหนีออกจากบ้านเกิด
รวมทั้งคนที่กำลังไปเรียนระดับหัวกะทิที่ไปเรียนอยู่ในประเทศที่เจริญแล้ว
ก็ไม่ยอมกลับบ้านเกิด ไม่ยอมกลับมาทำงานไม่ยอมกลับมาใช้ชีวิตในไต้หวันอีก
พอมาถึงเวลาที่ไต้หวันวางยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์หนึ่งขึ้นมา
คืออยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อยากจะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
แต่กลับพบว่าปัญหาที่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขัน
ในขีดความสามารถในการแข่งขันคือปัญหาเรื่องสมองไหล
เพราะฉะนั้นท่านประธานทราบไหมคะว่ารัฐบาลไต้หวันทำอะไร
ไต้หวันได้ตั้งคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งชื่อว่า
คณะกรรมาธิการเยาวชนแห่งชาติ
ขึ้นมาเพื่อศึกษาว่าปัญหาสมองไหลเกิดเพราะอะไร
และมาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะค่ะ
ท่านประธานคะ โดยคณะกรรมการเยาวชนแห่งชาติเริ่มต้นจากการยอมรับความจริง และสำรวจปัจจัยเบื้องต้นที่เป็นปัญหาทำให้เกิด
สมองไหลแล้วพบว่านอกจากจะเป็นอัตราค่าแรงในต่างแดนที่ได้ค่าแรงสูงกว่าแล้ว
ปัญหาใหญ่ของไต้หวันคือขาดเสรีภาพในทางการเมือง
ขาดเสรีภาพในทางวิชาการ
และสภาพทางสังคมไม่เอื้ออำนวยต่อคนหนุ่มสาวชาวไต้หวัน
คณะกรรมการกรรมาธิการที่ตั้งนี้ก็เลยทำการออกมาตรการต่าง
เพื่อดึงดูดคนให้กลับบ้านเกิด
รวมทั้งการยอมรับที่จะปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การการเกณฑ์ทหารด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันกับที่การเมืองของไต้หวันเป็นเวลาเดียวกับที่ผ่อนคลาย
คือในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไต้หวันเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านทั้งหมด
ลงเลือกตั้งแข่งขันเลือกตั้งอย่างเสรีเป็นครั้งแรก

ก็กฎอัยการศึกที่ไต้หวันเคยประกาศใช้มาเกือบสี่สิบปีก็ถูกยกเลิกค่ะ
และในที่สุดในช่วงกลางทศวรรษที่ สองพัน
ระดับเสรีภาพของประชาชนไต้หวันถูกยกระดับถึงมาตรฐานสากล
การเมืองที่เปิดกว้างและนโยบายเชิงเชิงรุกของรัฐบาลทำให้วิศวกรชาวไต้หวัน

พวกเขากลับมาพร้อมกับประสบการณ์และกลายเป็นกำลังหลักในการพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศทั้งของภาคเอกชนและภาคราชการค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในสมองไหลที่เดินทางกลับไต้หวันในครั้งนั้นด้วยเช่นกัน
ท่านประธานค่ะหากประสบการณ์ของไต้หวันจะบอกอะไรกับเราสักอย่าง
นั่นก็คือบทเรียนว่าเราไม่สามารถจะพัฒนาเศรษฐกิจได้
หากเราไม่ปรับสภาพแวดล้อมทางการเมืองให้เหมาะสมให้ทันยุคสมัย
ท่านประธานคะอย่าให้อย่าปล่อยให้ความหวงแหนอำนาจของคนรุ่นเก่า
ผลักใสคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนาคตของชาติออกไป
และการมีนิติรัฐรวมทั้งการนิรโทษกรรมให้กับเยาวชน
ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะเรื่องแค่การเมืองหรือเรื่องแค่สิทธิมนุษยชนเท่านั้น
แต่ยังเป็นการช่วยสร้างสังคมที่เอื้อต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ
การนิรโทษกรรมไม่ใช่เพียงแค่การปล่อยเพื่อนเรา
แต่คือการปลดปล่อยศักยภาพของประเทศค่ะ
ประเทศที่กักขังความคิดของเยาวชนก็คือกักขังความคิดสร้างสรรค์
บีบให้มนุษย์หมดความกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทดลอง
ไม่กล้าที่จะตั้งคำถามและหมดความสามารถที่จะคิดนอกกรอบ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่
ท่านประธานค่ะคนรุ่นคนไทยรุ่นใหม่จำนวนมากนะคะ
มีความคับข้องใจกับโอกาสอันตีบตัน
พวกเขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถลืมตาอ้าปากหรือใช้ชีวิตที่มีคุณค่า
ในประเทศที่มีโครงสร้างทางการเมืองในประเทศที่มีโครงสร้างทางสังคม
อย่างที่เป็นอยู่แบบนี้ได้อย่างไร
ท่านประธานค่ะดิฉันขอยืนยันว่า
นี่ไม่ไม่ใช่การยืนขึ้นมาเรียกร้องความเมตตาจากผู้มีอำนาจ
และไม่ใช่การวิงวอนร้องขอการอภัยโทษให้กับเยาวชนของชาติ
แต่คือการยืนขึ้นมาเสมอกันเพื่อส่งเสียงจากสภาแห่งนี้ไปยังรัฐบาล
ไปยังชนชั้นนำทั้งหมดในประเทศนี้ว่าสภาพที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้
หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว
ประเทศนี้จะเป็นประเทศที่ไม่มีอนาคตค่ะ
จะไม่มีอนาคตกันทั้งหมดไม่ใช่ไม่มีอนาคตเฉพาะคนที่ออกมาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงเท่านั้น
แต่หมายถึงอนาคตของชนชั้นนำไทยทุกคนด้วยค่ะก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน
ช่วยพาประเทศนี้ออกจากเมฆหมอกแห่งความ เศร้า

ออกจากหนทางที่มืดมิดยาวนานนี้เสียทีขอบคุณมากค่ะ